เล่าความทรมานที่เธอนั้นถูกแฟนนุ่ม
ทำร้ายร่างกายจนตาแตกตาแดงก่ำเลย

ไม่พอใจที่ห้ามแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปดูดวง
เธอแอบไปดูดวงเพราะเธออยากรู้ชะตาชีวิตอะ

ฝ่ายชายเขานับถือเชื่อเรื่องซาตานฮะ
ดังนั้นพอฝ่าฝืนคำสั่งก็เลยสั่งสอนแบบนี้เลยครับ

ฝ่ายชายยอมว่าโอเคจะจากลากันเท่านี้

แต่ยังแน่ส่งข้อความมาขู่ อ้าว
พ่อกูใหญ่กูไม่กลัวตำรวจหรอกนะ อ้าว
ไปดูคลิปตอนที่เธอไลฟ์เล่าความในใจฮะ
โดนผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกาย

เคยโดนทำร้ายร่างกายมาทั้งหมดแบบ หกเจ็ดครั้ง
หนูโดนนั่งลงไป
แล้วเอาแบบน้ำยา น้ำยาขัดห้องน้ำอะ
ลาดหัวลาดตัวแล้วก็ให้หนูนั่งอยู่อย่างนั้น
เขาฆ่าแมวไปทั้งหมดหกตัว

แต่ว่าเมื่อคืนโดนตบ
วันนี้เขามาโวยวายด่าพ่อด่าแม่เราทุกอย่าง

โดนแบบนี้ทำร้ายร่างกาย หกถึงเจ็ด ครั้งบังคับให้นั่งเฉยๆแล้วเอาน้ำยาล้างห้องน้ำราดหัว
แล้วบังคับให้นั่งนิ่ง สรุปสิ่งที่เธอเจอครับที่เห็นหน้าจอ
แล้วเขาฆ่าแมวไปด้วยหลายตัว ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับการไปใช้บูชาความเชื่อของฝ่ายชายโอ้โฮ
ที่เชื่อเรื่องซาตานหรือเปล่า จะฆ่าแมวบูชายันหรืออย่างไร
คลิปที่ผู้เสียหายคือคุณถากันธิดาอายุ ยี่สิบสอง ไลฟ์เอาไว้เมื่อ เก้า สิงหาครับ
ขอความช่วยเหลือด้วยแล้วก็เล่าถึงความทุกข์ทรมานที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจอเจอ
เธอบอกว่าถูกสามีทำร้ายจนบาดเจ็บ ทั้งกายและใจจับขังไว้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ตัวเมืองนครสวรรค์ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เธอโดนแบบนี้
เคยโดนตอนที่ท้อง แต่ทุกวันนี้ก็ มี แต่เธอก็ทำอะไรสามีไม่ได้
เขาเป็นลูกคนรวยระดับเจ้าของโรงงานหล่อพระโรงหล่อพระที่พยุหคีรี
คลิปที่เห็นเนี่ยฝ่ายหญิงหนีออกมาจากห้องเช่าได้
และกลับไปอยู่ที่บ้านแม่แต่ก็ยังถูกฝ่ายชายตามมาราวีนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอผู้เสียหายครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าคบหากับฝ่ายชายมาสองปี
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย
ฝ่ายชายพฤติกรรมรุนแรงชอบทำร้ายเวลาไม่พอใจอยู่บ่อย
โดนทำร้ายเมื่อคืนวันที่แปดสิงหาคมเธอแอบไปดูดวง
เพราะว่าเธอก็อยากรู้ชะตาชีวิตไง
ดาวเปลี่ยนดาวเคลื่อนชีวิตจะเป็นยังไง
หลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมเมื่อไหร่
ฝ่ายชายจับได้ครับถูกทำร้ายอย่างหนัก
เดี๋ยวถ้าทีมงานมีลองขึ้นมาก็ได้นะครับ
ใช้ชื่อแบบลูซิเฟอร์อย่างนี้ภาษาอังกฤษ
เทวดาตกสวรรค์จอมซาตานคือเหมือนกับเชื่อแล้วก็นับถือมาก
แล้วหลังจากนั้นพอเขาบอกเธอห้ามเธอแล้วเธอพอยังทำอยู่เนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายจนน่วมไปหมด
ฮะเดี๋ยวลองฟังความในใจเธอต่อครับ ตอนนั้นคิ้วแตกไปรอบหนึ่งค่ะแล้วก็ตาแตกแล้วก็มีทำร้ายร่างกายมาเรื่อยๆ และล่าสุดนี้เขาทำร้ายร่างกายเมื่อไหร่ครับ
สิ่งที่เธอเจอแบบนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ตำรวจก็เลยเรียกฝ่ายชายมาสอบปากคำครับ

นายกฤษณัทอายุยี่สิบมาถึงโรงพักพร้อมกับพ่อ
แล้วบอกว่าเป็นลูกผู้ชายเต็มร้อยกล้าทำก็กล้ารับ
ตีไปก็เพราะรักแต่ถ้าเมียจะขอเลิก

เจ้าตัวยังวัยรุ่นอยู่ครับนี่หูฟังคล้องไว้ที่คอแบบนี้
ใส่หมวกแบบกลับด้านด้วย

ผมลูกผู้ชายพอครับพี่เต็มร้อย

ทำจริงครับผมลูกผู้ชายจัดเมื่อกี้

รักครับพี่ทำเพราะรักเลยครับ
ที่เขากล่าวหาว่าเราทำร้ายแมวฆ่าแมวนี่จริงไหม
ทำร้ายแมว ผมไม่ทำร้ายแมวนะครับพี่
แบบว่าลองเอาแมวมาใกล้ผมแหละ

ถ้าผมทำร้ายหาหลักฐานมาได้เลยครับว่าผมทำร้ายแบบไหน
แล้วตอนนี้เขายืนยันบอกอยากจะเลิกกับเราเราว่าไงครับ
ครับผมยืนยันเลิกเหมือนกันครับผม
เคลียร์ทีละเรื่องนะ เรื่องเมียก่อน
กล้าทำก็กล้ารับแต่ให้เหตุผลว่าทำไปเพราะรัก
แต่โอเคถ้าเขาจะเลิกกับผมผมก็ตามนั้นครับ
ส่วนไอ้ที่บอกว่าผมทำร้ายแมว
พิสูจน์เลยเอาแมวมาใกล้ผมปล่อยมาได้เลย
แมวมันจะกลัวผมไหม ผมไม่ ได้ทำ อะ ยัง ไม่ ได้มาครับพูดอะ

จากนั้นให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็พร้อมเจรจากลายเกลี่ยกับฝั่งของฝ่ายหญิงนะครับ
จบลงด้วยว่าทั้งสองคนจะเลิกรากันเด็ดขาด
ลูกที่มีด้วยกันให้ฝ่ายหญิงเป็นคนดูแล
ส่วนฝ่ายชายจะต้องส่งเสียเงินให้เดือนละ ห้าพัน บาท
เหมือนเรื่องราวจะจบด้วยดีนะครับเล่ามาถึงตรงนี้
จริงแล้วก็ไปข่าวต่อไปได้เลยเนาะ

ล่าสุดฝ่ายหญิงแจ้งมาบอกว่าแฟนหนุ่มส่งข้อความมาข่มขู่ต่างๆนานา
ดูข้อความหน้าจอครับฝั่งซ้ายคือฝ่ายหญิงตอบแชทกลับไป
ฝั่งขวาข้อความสีฟ้านั่นคือข้อความที่ส่งมา

พี่มึงจะตามยิงกูพี่มึงตายแน่แน่

นี่คือพอออกจากโรงพักไปแล้วนะส่งข้อความนี้กลับมา
ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าโอเคคุยกันจบต่อหน้าตำรวจ
ลงมาต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันไปแค่
แค่ส่งเงินมาดูแลลูกแค่นั้นเอง
แต่ที่ได้มาก่อนเงินคือข้อความนี้ครับ
มันเชิงข่มขู่หรือเปล่าล่ะพี่มึงตายแน่
เธอก็ถามว่าอะไรเกิดอะไรมาจากไหนอะ
กระบะสีขาวนี่ มันตายแน่
พ่อมึงด้วยตายแน่ ทั้งพี่และพ่อครับอื ม

คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ

คงจะเข้าใจคิดว่ารถที่ขับตามมา
เป็นรถของพี่ชายเมียหรือเปล่า

จะเอายังไงกับกูวะ ตามกู มาเนี่ยจะมาทำร้ายหรือเปล่า อา ค่ะ
ก็เลยส่งข้อความไปบอกอดีตเมียแบบนี้ไหม

อีกแชทหนึ่งดูแชทนี้กันหน่อย
คราวนี้กฤษณะจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้ว
ส่งข้อความไปหาฝ่ายหญิง ถากันธิดา แล้ว
ประโยคข้อความด้านบนไล่ลงมาจากสีฟ้าที่บอกว่าอยู่กับตะวันก็คือ

เกมอาจจะพลิกเล็กน้อยนะครับ
นี่พ่อมึงกับไอ้

น่าจะเป็นชื่อญาติฝั่งฝ่ายหญิง
ติดคุกแน่แล้วก็หัวเราะยาวๆเลขห้ารัวๆครับ
พอได้ข้อความมาแบบนี้ทำให้

ย้อนกลับมาที่โรงพักอีกครั้งหนึ่ง
เพิ่งจะลงไปเก้าอี้ยังไม่หายร้อนเลย
ตำรวจก็เลยเรียกตัวให้นายกฤษณัทเนี่ย
กลับมาที่โรงพักอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
คราวนี้พ่อฝ่ายชายเลยขอตัดปัญหา

ฝ่ายชายหยิบแบงค์พันธุ์ออกมาสองใบ
วางให้กับอดีตลูกสะพ้าย
อะ เอาอย่างนี้เอาสองพันไป
ไปซื้อซิมโทรศัพท์ใหม่นะลูกนะ

จะไม่ได้ส่งข้อความอะไรไปรบกวน

ให้ สองพัน ไปจบเรื่องนี้
แล้วก็มีการทำสัญญากันต่อหน้าตำรวจ
สัญญานี้คุณขวัญคุณผู้ชมลองฟังครับ ค่ะ
ฝั่งของฝ่ายชายเองก็มีการขอว่า
ไม่อยากให้ถากันธิดาให้ข้อมูลใดๆกับนักข่าวอีกแล้ว

และพ่อฝ่ายชายเองก็รับปากว่าพ่อจะดูแลคนของพ่อให้ดี

จากนั้นก็แยกกลับบ้านคราวนี้บ้านใครบ้านมันทางใครทางมัน
ชีวิตใครชีวิตมันครับ

จากตอนแรกรักหวานชื่นกลายเป็นรักขม

เดี๋ยวก็รอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ค่ะ